กรณีของแม่ทำร้ายเด็กหรือว่าแม่เลี้ยงทำร้ายเด็ก

แต่ว่าที่เกิดขึ้นเนี่ยมีเด็กอยู่คนหนึ่งที่อายุสี่ขวบเป็นเด็กผู้ชายนะครับ
อยู่ที่จังหวัดระยองนะฮะถูกแม่แท้อันนี้แม่แท้เลย

ที่ทำร้ายร่างกายเนี่ยครับ บอกว่าทนเสียงลูกร้องไม่ไหว
บอกว่ารำคาญเสียงลูกร้องลูกตัวเองนะคะลูกแท้
ใช่ทนฟังเสียงลูกร้องไม่ได้นะนี่ทำร้ายแบบนี้ น่าสงสารมากนะครับ
ลักษณะเหมือนกับร้องไห้แล้วก็มีบาดแผลเต็มตัวเลยนะครับ
พร้อมกับข้อความบอกว่าแม่ใจเฮี่ยมทะเลาะกับสามีทำร้ายลูกแท้
คือที่ทะเลาะกับสามีเนี่ยเป็นสามีใหม่นะ

เป็นพ่อเลี้ยง ฝ่ายพ่อเลี้ยงซะอีกที่ คอยเป็นห่วง ดูแลลูกเลี้ยง

แม่แท้ทำร้ายลูกซะแล้วนะครับ
คนก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะครับ
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเห็นแล้วสงสารนะ
แล้วก็ต่อว่าแม่ของเด็กว่าโอ้โหทำไมใจร้ายจัง
ล่าสุดตำรวจสพเพจังหวัดระยอง

แม่แท้ที่ทำร้ายลูกชายวัยสี่ขวบ
ทั้งใช้ด้ามไม้กวาดตีเอาหัวกระแทกผนังปูนจนหัวปูด
เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในพื้นที่ชุมชนแหลมประดู่

ก็ไปตรวจสอบแล้วไปเจอแม่ของเด็กแล้วนะครับ
เขาก็รับสารภาพนะยอมรับว่าทำร้ายลูกชายจริง
อ้างว่าเธอเป็นโรคเครียด เมื่อได้ยินเสียงร้องของลูกแล้วจะปวดหัว
บอกให้ลูกหยุดร้องลูกก็ไม่หยุดก็เลยตีไม่ยั้งเลย
ด้วยไม้กวาดที่วางอยู่หน้าบ้าน บางครั้งก็ใช้ไม้แขวนเสื้อตี
นี่สี่ขวบ กรณีล่าสุดที่คนเห็นนะเนี่ยแล้วก็ช่วยกัน
ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เคยโดนแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็ประสานไปยังบ้านพักเด็กจังหวัดระยองนะครับ
แล้วก็ให้รับตัวเด็กเอาไปพักฟื้นเอาไปดูแลเยียวยาจิตใจ
ส่วนเรื่องคดีความตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้ตั้งข้อหากับผู้เป็นแม่นะฮะ
เดี๋ยวรอให้เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดระยอง
เข้ามาร่วมดูแลเรื่องนี้ด้วย
เพราะฝ่ายแม่จากการสอบปากคำเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าเขามีโรคเครียด
เป็นแบบนั้นแบบนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องของสภาพจิตใจที่ต้อง
ต้องให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเขาเข้ามาร่วมกันสอบปากคำเหมือนกัน

นายภัยทูลมหาศรัทธาประธานชุมชนแหลมประดูนะครับ
ซึ่งเปิดร้านขายของชำอยู่ใกล้บ้านแม่เด็ก
แล้วก็เป็นคนอุ้มเด็กไปส่งที่โรงพยาบาล
เพราะว่าทนเห็นเด็กแบบนี้ไม่ไหวนะฮะนางไพทูลนะฮะ

แล้วก็เอาตัวเด็กออกมาพาส่งโรงพยาบาล
หลังเกิดเรื่องก็ยังไม่เจอกับแม่เด็กนะ
เพราะว่าตัวนางไพทูลเองเธอบอกว่าก็ไม่กล้าเข้าไปหาเหมือนกัน
เพราะกลัวแม่เด็กจะต่อว่าที่เข้าไปเอาลูกเข้ามา

ตอนนี้ที่เป็นห่วงก็คือห่วงว่า

แล้วจะมีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลเด็กหรือไม่
เพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย
เดี๋ยวแม่เด็กจะทำร้ายลูกอีก
ขณะที่เพื่อนบ้านอีกคนนึงนะครับ
เล่าว่าเมื่อคืนนี้แม่ของเด็กมาหาที่บ้าน
มาร้องไห้บอกว่าเสียใจที่ทำลงไป
ก็เลยปลอบใจไปว่าเรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว

ก็ต้องแก้ไขกันต่อไป

เคยเห็นเด็กถูกตีเกือบทุกวัน
เพราะว่าแม่เด็กเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างรุนแรง
บางครั้งทนไม่ไหวก็ต้องไปห้าม
มันแบบล้มอะ แล้วเนี่ยมันก็ลากหูลูกไปที่

เดินเข้าไปแล้วห้ามไหม บอกว่าไง ห้ามบอกว่าทำไมต้อง

ก็มีเพื่อนบ้านอีกคนนึงนะเขาก็เช่าบ้านอยู่ใกล้กับบ้านแม่ของเด็กนั่นแหละ
บอกว่าเวลาเดินผ่านบ้านเด็กนี่โอ้โหเห็นแม่ตีลูกบ่อยมาก
ด้วยไม้กวาดมั่งนะเอาไม้ทั่วไปที่หาได้ใกล้มือมั่ง
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่แม่เด็กตีลูกด้วยไม้จนไม้หักเขาเห็น
เขาก็ต้องเข้าไปห้ามนะแต่ว่ายอมรับว่าแม่เด็กนี่อารมณ์โมโหร้ายมากนะ
ส่วนพ่อเลี้ยงเป็นคนอัธยาศัยดีแล้วก็ดูแลรักลูกเลี้ยงอย่างดี
แต่ก็ดูได้ไม่ตลอดไงเขาก็ต้องออกไปทำงาน
คือบางครั้งชอบไปคิดว่าลูกเราเราจะตีอะไรยังไงก็ได้